แต่ว่าสิ่งสถานที่หนึ่งที่เป็นมงคลที่คนนิยมไปกราบไหว้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือเกาะคำชโนธอยู่ที่ไหนรู้กันดีคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเราปักหมุดกันเลยดีกว่าพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม อุดรธานี
ไปกันที่นี่แหละค่ะเกาะคำชโนธหลังจากที่น้ำท่วมใช่ไหมคะ
ก็ปิดตอนนี้ปรับปรุงใหม่แล้วก็เปิดให้มากราบไหว้กันแล้ว
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ประชาชนคนเคารพสักการะมากันมากแค่ไหนนะคะ
คณะกรรมการบริหารคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมาภายในเกาะได้ตามปกติแล้ว

แต่ก็ไม่ให้นำเครื่องไหว้ดอกไม้ทูบเทียนเข้าไปอืม
แต่ใครถ้าอยากจะไหว้ก็สามารถจุดทูบไหว้ด้านนอกล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็เปลี่ยนจุดไหว้ใหม่จากเดิมคือบริเวณหน้าสะพานเข้าเกาะคำชโนธเปลี่ยนมาเป็นข้าง
ซึ่งก็จะใกล้บริเวณเกาะมากกว่าเดิมด้วย
ในวันที่เขาย้ายจุดที่ไหว้นี่นะคะก็ต้องมีการบวงสวงตามความเชื่อล่ะ

มีพ่อจ้ำค่ะเป็นผู้นำทำพิธีหลังจากทำพิธีบวงสงเสร็จทุกคนก็
ให้ความสนใจสิ่งนี้ อะไรอะ

เออเดี๋ยวตาดีได้เดี๋ยวก็จะวนมาอีกนะ

คือก็มองดูไงว่าหยดออกมาใส่ขันน้ำมนต์แล้วเนี่ยนะน้ำตาเทียนเป็นเลขอะไรแล้วแต่คนเข็นต่างกันไป
ขณะที่นายยศกรเพชรล้ำประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านดุงแจ้งผลที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขฝ่ายควบคุมโรค
ได้นำน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ไปตรวจไงบอกว่าเมื่อวานนี้จะรู้ผล
พบว่าคุณผู้ชมคะฟังดีมีสารปนเปื้อนจากแบคทีเรียโคลิฟอร์มเกินมาตรฐาน

ก็ไม่ควรดื่มกินไงที่มันเกินเนี่ยมันมาจากมูลค้างข่าวนะคะ
ถ้าหากประชาชนนำไปดื่มกินอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเขาก็สั่งห้ามนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอให้ปรับปรุงแก้ไขน้ำส่วนนี้ก่อนโดยจะทำพิธีบวงสวงใหญ่ล้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายใน สองสาม วันนี้แหละ

หลังจากนั้นจะให้หน่วยควบคุมโรคมาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัย

คุณผู้ชมท่านใดที่มีความเลื่อมสายศรัทธาอยากจะเอาน้ำไปดื่มกินเอาไปรูปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันหน่อย

ไม่มีคุณผู้ชมหลอกเล่นหลอกเล่น ทำเล่นไป

จะไปจดตัวลงตัวเลขอะไรไม่จดแล้วซื้อไปแล้ว
คุณผู้ชมเขาไลน์มาขอแล้วคุณไม่ให้เขาโกรธนะเอาจริง
ตกใจกันไปอีกไม่ได้จอดอะไรเลย

แต่คุณผู้ชมมีบอกเลขนะ
ไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมาเรื่องของวัตถุมงคลต่าง
อย่าลืมนะคุณผู้ชมส่งไลน์กันมาวันนี้
หัวข้อที่เราตั้งไว้นะคะ
เพื่อลุ้นรับเสื้อยืดตลอดข่าวเช้านี้ของเรา
ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยพกสิ่งของมงคลอะไรติดตัวเอาไว้บ้างนะคะ